คุณผู้ชมค่ะข่าวต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะพูดกันเรื่องของความกระตันยูบ้างละกัน
ความกระตันยูเนี่ยสำคัญมากเลยนะในสังคมไทยของเรา
พี่แจ๊คเองเนี่ยก็มีความกระตันอยู่ต่อคุณแม่มาก

ไปคุณแม่รับโทรศัพท์ก็โอนให้คุณแม่ละสักห้าร้อยสักพันหนึ่ง

อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะนี่คือเป็นความกระตันยูที่เราให้ความสำคัญนั่นเองคุณผู้ชม
และเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปนะคะดารายอดกระตันยูค่ะ
และวันนี้เราตามสัญญาเลยจ้ะวันนี้เราก็มีนำเสนอเหมือนกันนะคะกับคนลูกทุ่ง

จะมีใครบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
และเมื่อพูดถึงหัวข้อลูกกระตันยูเชื่อว่าต้องมีคนนี้แน่นอนจ้ะ
จ๊ะนงพนีค่ะเรียกว่าคนนี้นะทั้งสวยแล้วก็ใจบุญด้วยแถมยังเป็นลูกสุดแสนกตัญญูด้วยค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้นะว่าตั้งแต่เธอเข้าวงการมาเนี่ย
มักจะให้สัมภาษณ์อยู่เสมอว่าต้องการให้ครอบครัวได้อยู่กันอย่างสุขสบาย
แล้วก็ในทุกเทศกาลวันสำคัญนี่เลย ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดเธอ วันเกิดคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าวันสำคัญนะคะ วันพ่อวันแม่
พี่แจ๊คเธอเนี่ยดูซะก่อนหอบเงินสดก้อนเนี่ย ปึกๆใหญ่ๆแบบนี้กลับไปให้คุณแม่พร้อมกับไหว้แล้วก็กอดนะคะแล้วก็หอมแก้มคุณพ่อคุณแม่ด้วย นี่ไง
นะคะเนี่ยเขาก็คิดถึงกันอยู่เสมอเลย แล้วก็ยิ่งโมเมนต์ล่าสุดนะที่ชาวเน็ตเขาเห็นรูปกันนะคะในอินสตาแกรมเป็นโมเมนต์ความกตัญญูของสาวจ๊ะค่ะ
กับการดูแลคุณพ่ออย่างใกล้ชิด
คือคุณพ่อเนี่ยล้มป่วยกระทันหันนะคะ
ด้วยโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
จ๊ะนะคอยป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดตัว
แล้วก็ชวนคุณพ่อทำกายภาพค่ะ
ซึ่งเป็นภาพที่บอกเลยเห็นแล้วแบบรู้สึกภูมิใจ
แต่คุณพ่อคุณแม่นะได้ลูกดีแบบนี้พี่แจ๊
ใช่นะคะกระตันยูจริงเลยเนาะนะคะ
มาดูกันต่อนะคะกับท่านนี้เลยนะคะ
โอ้โหพี่ฮายอภพรคุณผู้ชม
ไม่พูดถึงไม่ได้จริงนะคะเพราะว่าเธอน่ารักมากนะคะ
แล้วก็อยู่กับคุณแม่เนี่ยโอ้โหน่ารักน่าดูจริงค่ะ
ฮายเนี่ยค่ะคอยดูแลคุณแม่วัยเจ็ดสิบแปดปีนะคะ
ทุกอย่างจริงคุณผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินค่ะ
พี่ฮายเนี่ยลงมือทำอาหารทำกับข้าวเองเลยนะคะ
แล้วก็เลือกสารสิ่งที่มีประโยชน์ให้คุณแม่ทานค่ะ
เพราะอย่างที่ทราบกันดีนะคะคุณแม่ของพี่ฮาย
มีโรคประจำตัวเยอะเนาะภาษาคนแก่

ขณะช่วงที่กักตัวอยู่นะคะเพราะว่าใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดนะคะ
ฮายก็ยังไม่ยอมวางมือนะคะให้คนอื่นทำกับข้าวให้แม่ทานค่ะ
ทำเองเลยเนี่ยคุณผู้ชมดูหน้าจอนะคะ
แล้วก็เป็นการเซฟทุกอย่างด้วยนะคะ
แล้วก็ทำให้แม่ทานทุกวันทุกมื้อเหมือนเดิมเลยค่ะ

ถ้าใครติดตามนะชอบหยอกชอบแต่นี่ความสุขคนแก่นะ

อย่างคลิปนี้คุณผู้ชมฮาจริงไปชมเลยค่ะ
ขอทำผ้าคีริ้วได้ไหมอะ ขอทำผ้าคีริ้วได้ไหม
เขาทำผ้าคีริ้วได้ไหมอะ โอ๊ยฝั่งนี้ก็ขาดตายแล้
กูไม่มีเสื้อใส่แล้ว
โหเยอะแยะทำไมต้องรักนักหนาเนี่ย

ไม่ได้ไปซื้อใส่กันเนี่ย นี่คุณนาย
เสื้อคุณนายหนูซื้อมาเยอะแยะมัน

ไม่ใช่อะไรมันสบาย

สุขภาพจิตดีครอบครัวก็มีความสุขนะคะ
พี่ฮายเขาชอบสร้างหัวเราะเนี่ยให้กับคุณแม่ตลอด
ดูดิไปเต้นเต้นดูดิดูดิ นี่นะคะ

ซึ่งพี่ฮายเนี่ยเป็นลูกยอดกระตันยูจริงคุณผู้ชม

จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนั่นเอง

เราก็จะเห็นพี่ฮายดูแลคุณแม่ตลอดเลย

คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งคนแล้วกัน
ไม่ใช่จะมีแต่ลูกสาวนะที่กระแตนยู
เพราะว่าลูกชายยอดกระตันยูก็มีเหมือนกันค่ะ
เห็นได้จากนี่ลูกทุ่งหนุ่มดอยปากากยอ
นันอนันต์คนนี้มาไกลเหมือนกันนะ

นางกระตันนางสู้ชีวิตมากนะคนนี้

ด้วยการมาประกวดร้องเพลงพี่แจ๊ค
ก็มาประกวดรายการรายการหนึ่งนี่แหละสรุปเป็นยังไงรู้ไหม
ความฝันเป็นจริงค่ะเจ้าตัวทำสำเร็จค่ะ
เพราะว่าสามารถคว้าแชมป์ประจำซีซั่นไปครองได้นะนี่
คุณผู้ชมอันนี้คือสุดยอดแห่งความสำเร็จนะ
น้องเนี่ยมีความกระตันอยู่จริงหอบเงินไปสร้างบ้านบนดอยอะ
น่ารักมากและซี่สิ่งหนึ่งที่น้องดังขึ้นมาได้เพราะอะไรรู้ไหม
น้องมีความน่ารักแล้วก็ความจริงใจไม่ใช่กระตันยูต่อแค่พ่อแม่นะ
กระตันยูต่อแฟนคลับด้วยหวังดีกับแฟนคลับทุกคนค่ะคุณผู้ชม
นี่ขอตบมือเลยนะให้กับลูกกระตันยูทุกคนเลยค่ะ
สุดยอดเลยนะเอออาศัยไพรพนาแบบนี้อืม
ใหญ่มากคุณผู้ชมบรรยากาศดีมาก คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่า
มันส่งผลจริงนะความกระตันยูได้ยินไหมที่เขาบอกว่า
คนกระตันยูไม่มีทางจมไม่มีทางตกไม่มีทางหาย ถูกต้อง
นี่เรื่องจริงนะคะแล้วก็ชื่นชมทุกคนทุกหัวใจจริงนะคะ
ไม่ใช่ดารานะคะคนธรรมดาก็ได้
รักพ่อรักแม่กระตันอยู่ทุกคนแล้วมันจะมีความสุขในใจของเรา
แล้วก็จะเจริญแน่นอน ถือว่าเป็นตัวอย่างที่เอามาให้ดูแล้วกันนะคะ